เอาไปดูที่ศรีสะเกดที่ผมโปรยเอาไว้ฮะ
นักเรียนชั้นมสองอัดคลิปเอาไว้
ครูสอนพระพุทธศาสนา

ก็เลยด่าเด็กไปขนาดนี้ครับ
แม่มึงร่ำรวยไม่เคยด่าหรอก พอหรือเปล่า ลูกถึงชั่วอย่างนี้

กำลังจะดึงว่าไอ้คนที่มันเจ็บพอจะฟังน่ะ

หวีผมเล่นโทรศัพท์
กูว่า กูเตือนแล้วนะ
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชั่วโมงเรียนวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นม สอง อืม
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตะบนน้ำอ้อมอำเภอกันธรรลักษณ์ศรีสะเกดครับ
ครูผู้สอนเป็นผู้ชายเกรี้ยวกราดทีเดียวนะฮะโอ้ยบางช่วงบางตอนด่าไปถึงพ่อถึงแม่เด็กนู่นน่ะนะฮะ
ผู้ปกครองทนไม่ไหวส่งคลิปนี้ไปที่เพจเจ๊ม้อย วี พลัส นะครับบอกว่าตรวจสอบพฤติกรรมของคุณครูให้ด้วยได้ไหม
วันนี้นักเรียนหญิงเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าครูเห็นนักเรียนในห้องกินขนมเลยด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนก็หยุดกินขนมแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าครูจะฟิลขาดอะไรขนาดนั้น
ระเบิดอารมณ์ใส่นักเรียนทุกคน ด่าทั้งเรื่องขอโทษนะฮะนี่ผมดูพูดตามเนื้อข่าว
เรื่องมีเซ็กเรื่องยิงทิ้งลามไปถึงพ่อไปถึงแม่นะฮะ
ก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับคือพฤติกรรมของครูคนนี้เขาบอกว่าเป็นแบบนี้มานานแล้ว
หลายรุ่นแล้วที่เจอแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเจอครับ
แล้วทีนี้ครูแกก็บ่นแล้วครูแกก็แบบว่า แล้วเพื่อนหนูก็บอกว่า
พ่อแม่ไม่เคยด่าแรงขนาดนี้ ไม่เคยด่าด้วยคำแบบนี้
เพื่อนที่โดนด่าค่ะ แล้ว ครูก็บอกว่า แล้วครูแกก็หัวแล้วครูแกก็ระเบิดมาเลยค่ะ
แบบลูก ลูกอะไร ขึ้นมา ค่ะ ประมาณนี้ อืม อัน
ที่ด่านี่คือด่าน้องเนยหรือว่าด่าเพื่อน
ด่าเพื่อนด้วย ค่ะด่า ทั้งห้องด่าทุกคนด่า เพื่อนเนาะ
ทุกคนในห้อง อืม แล้วพ่อแม่ว่าไง ค่ะ พ่อแม่เพื่อนไม่โอเคค่ะ

ด่าแบบพ่อแม่มึงแบบ เออแบบไปโกงเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
มาให้พวกมึงอะไรอย่างนี้แบบนี้ค่ะ
ครูในคลิปมาชี้แจงแล้วนะคุณผู้ชมคุณวราพร

ท่านก็บอกว่า ท่าน สอนตาม ปกติ นี่แหละ แต่ก็รับไม่ได้นะครับ แม่ไม่เคยด่าแรงขนาด นี้ไม่เคยด่าลูก ค่ะ
เด็กไม่ตั้งใจเรียนเล่นโทรศัพท์บ้างหวีผมบ้างกินขนมบ้างนะฮะ
และท่านบอกท่านก็มีปัญหาสุขภาพปวดขาหูก็ไม่ค่อยได้ยิน
เครียดสะสมก็เลยพลั้งปากด่าแรงไปหน่อยนะครับ
คืออยากจะให้เด็กเรียนหนังสือและตอนนี้ก็เสียใจมาก
ก็กราบขอโทษผู้ปกครองกับนักเรียนทุกคนด้วย
ท่านบอกท่านจะไม่ทำอีกแต่ว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผย
บอกว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกดย้ายแล้วนะครับ
ครูคนดังกล่าวนะครับไปช่วยราชการที่อื่น
แล้วเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการมาสอบข้อได้จริงนะฮะ
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
น้องนักเรียนเองก็ต้องอยู่ในกฎในระเบียบนะครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างนี้พฤติกรรมเนี่ยที่ปรากฏในข่าวนะครับ
ที่ไม่ตั้งใจเรียนที่จะหวีผมที่จะกินขนมที่จะเล่นโทรศัพท์
อันนี้ก็นักเรียนไม่ควรทำเหมือนกัน